แมวติดห้องเครื่องของรถยนต์ปกติติดกี่ตัวคะ

คราวนี้คุณผู้ชมตัวเดียวกลัวเหงามั้งคะ

ลูกแมวสามตัวอายุลูกแมวเนี่ยเจ็ดวัน
เพศผู้หนึ่งตัวเพศเมียสองตัวจบข่าวได้

ทะเบียนรถต้องมาบ้านเลขที่ต้องมีของมันต้องมีนะคะ
แต่ว่าเอาเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันหน่อยไหม

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกุศลสถานตรังนะคะ

โอ้นี่ตอนแรกใช้ไฟส่องไปก่อน

ร้องตรงไหนก็แกะตรงนั้นเลยนะคะ
ค่อยดูเอ้า ตอนแรกคิดว่าตัวเดียว

อายุเจ็ดวันน้องแมว
น้อนโอ๊ยสุขภาพยังคงแข็งแรงดีนะคะ

ทะเบียน แปดแปดหกศูนย์ ตรัง
ส่วนบ้านเลขที่ที่รถคันนี้จอดอยู่นั้นไซส์แล้ว
บ้านเลขที่เก้าสิบทับสอง ครับ
อยู่ที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
กู้ภัยบอกว่าน่าจะเป็นแมวที่อื่น
คือแม่แมวไปคลอดไว้
แล้วก็คาบมาคาบลูกหมามาไว้ตรงนี้นะคะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอ๋อแห่มาเลยค่ะ
มาดูแล้วมาตีไม่ใช่ตีแมวนะคะตีเป็นเลขนะคะ
เลขเด็ดที่จะซื้อเนี่ยก็คือ
เลขรถ เลขที่บ้าน
แล้วก็แมวนี่คือเลขสี่เหรอถ้าตีอะ

เหรอ ค่ะ